หนึ่งศักดิ์สิทธิ์มากชาวบ้านเขาได้โชคได้ลาภมาหลายงวดแล้ว แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อน คนที่ผิดหวังอกหักก็มีเหมือนกัน แต่ช่วงนี้ที่วัดทรงเสวยตำบลหนองน้อยอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาทนักท่องเที่ยวเยอะสาธุชนไปกันเพียบแล้วเนี่ยดูเอาอะไรไปขนมเยอะด้วย ของเล่น เสื้อผ้าเด็ก

โอ้โหไปแก้บนครับไปแก้บนกับไอ้ส้มฉุน
เขาบอกว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชื่อดังประจำวัด
เขาบอกว่าของโปรดเลย
กรุณาเอามาถ้าจะมาขอโชคขอลาบแล้วก็มากราบไหว้แก้บน
ก็คือน้ำแดง ขนมไทย ของเล่นเสื้อผ้าสีแดง
ตุ๊กตาปูนปั้นและของเล่นชิ้นโปรดอย่างหนักเลย

ห้อยเอาไว้เต็มวัด พวงบะเริ่ม
นี่คุณดูมีทุกไส้ทุกขนาด

ผู้ที่มากราบไหว้ขอโชคขอลาบไอ้ส้มฉุน
แล้วถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลก็มีเยอะรวมกันก็ประมาณสามสิบกว่างวดนะฮะ
แต่เอางี้ละกันอย่างที่บอกมีได้ก็ต้องมีเสีย
คนที่เสียอกเสียใจก็มีเหมือนกัน
ไปถามคนคนหนึ่งก็คือนางวลัยพรนักท่องเที่ยวจากปฐุมธานี
เธอเปิดเผยว่าช่วงนี้ใช้โอกาสในช่วงวันหยุดยาวสี่วันเนี่ย
เดินทางมาท่องเที่ยวที่นี่นะครับ
โดยจะมาแวะไหว้พระขอโชคขอลาบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ตามรายทางต่าง
เขาจะเดินทางขึ้นเหนือไงขึ้นเหนือก็วิ่งเส้นสายเอเชียใช่ไหม
ก็จะผ่านชัยนงชัยนาฏก่อนถึงนครสวรรค์อะไรอย่างนี้
ก็แวะที่ชัยนาธแล้วพอดีได้ยินข่าวจากไทยรัฐทีวีนี่แหละ

ในส้มฉุนที่ชัยนาฏดังมากโอกาสดีผ่านชัยนาฏนอกเหนือจากแวะซื้อ ส้มโอขาวแตงกวาแล้ว
ก็เลยมากราบไหว้ที่นี่ด้วย
แต่การเข้าวัดเข้าวาเนี่ยทำให้จิตใจสงบ
เรื่องราวของการทำงานค้าขายอะไรอย่างนี้ก็เป็นความเชื่อความศรัทธานะคะ
แต่ว่าเรื่องราวที่ถูกพูดถึงไม่ว่าจะเป็นก่อนหรือหลัง